พูดเรื่องเมื่อวานดีกว่าที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

น้องพี่ที่รักพี่แจ๊กเกอรีนเนี่ยก็ไปด้วย

ไม่ได้ไปเล่นอะไรกับเรื่องนี้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรไหม
ไปดูให้เป็นสักขีพยานนิดนึงว่าหนังเขาดีจริงหรือเปล่านะคะ

ยาย่ามาเมื่อวานพี่แจ๊คถามหน่อย

ณเดชน์ไม่มานะคะเพราะว่าณเดชน์ไปบาหลีค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้จะฉายวันนี้นะคะ
วันที่สิบพฤษภาอุ้ยนิชคุณก็เล่นน่ารัก
แล้วตัวเขาเรียกอะไรตัวสมทบเพียบนะคะ
น้องเอลลี่ลูกพี่อ่ำก็เล่นเป็นยายาตอนเด็กนะคะ
นิชคุณน่ารักเรื่องเด็กญี่ปุ่นหนุ่มญี่ปุ่นชื่อโมจินะคะ
เฉลยว่าพี่ณเดชน์มาจริงมาไหมแล้วส่งดอกไม้มาหรือเปล่
ไปฟังน้องยายาเลยค่ะ ยาย่าค่ะ
นี่ลุ้นไหมเอ่ย ลุ้นลุ้นมากลุ้นที่สุดเลยค่ะ รู้สึกว่าหายใจไม่

ดูค่ะค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับน้องพี่ที่รั
เราจะเข้าฉายวันที่สิบนี้แล้วก็ชวนเพื่อน
ชวนคนในครอบครัวไปดูกันนะคะหวังว่าจะชอบกัน
พี่แจ๊คคะชื่อภาษาไทยเนี่ยน้องพี่ที่รักภาษาอังกฤษชื่ออะไรนะคะ?
ก็เป็นหนังเรื่องแรกของน้องยายาจริงเขามีเรื่องอีกนานหนึ่ง

แล้วก็พี่ณเดชน์ฉันมีภาพเฉลยนางไปบาหลีไปเล่นเซิร์ฟค่ะคุณผู้ชม
ตามสไตล์ผู้ชายแข็งแรงคนตรง